แต่ว่านอกจากนี้นะคะก่อนที่จะไปรู้จุดตรงนี้
คุณบอยปกรณ์บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคน
ที่ดีใจกับเหตุการณ์ที่ได้เจอน้อง
ไม่ต่างจากคนไทยคนอื่นเลยค่ะ
โอ้โหนี่แหละค่ะเมื่อคืนนี้นะคะมีการแชร์กันมาเยอะมากว่าเจอน้องๆแล้วอย่างงู้นอย่างนี้หลายคนก็บอกตกลงจริงไม่จริงเพราะก่อนหน้านี้ก็มีกันแชร์มาเรื่อยๆแต่ท้ายที่สุด
พอท่านผู้ว่าของจังหวัดเชียงรายนะคะออกมาเอ่อ
ยืนยันเลยว่าพบเจอน้องแล้วนั่นเองนะคะเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทุกวงการเลยนะคนไทยทุกคนเลยวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็น
คุณโอปอลปณิสรานิวเคลียร์หันศาแพทย์นับประพาน้ำชา
แล้วก็น้ำตาลชีระนัทมัดหมี่ปูประยาปั๊บโปเตโต
พี่หนุ่มกัญชัยปีเตอร์คอปเยอะมากนะคะและอย่างที่บอกไปนะคะ
ทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีกันหมดเลยหนึ่งในนั้นเนี่ยพระเอกสุดฮอตบอยปกรณ์ค่ะ
ขอเล่าความรู้สึกที่แบบออกมาจากหัวใจที่ด้วยความดีใจค่ะ
คือผมผมก็เชื่ออยู่ตลอดว่าต้องเจอแน่นอนนะครับ แล้วก็คือผมก็คิดว่าทุกๆคน
กันว่าเรามีความหวังว่าแบบแค่รอว่าเมื่อไหร่จะเจอแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแบบไม่อยากให้มันนานไปกว่านี้
เพราะว่าแบบการที่เรามีชีวิตอยู่ในถ้ำโดยที่ไม่มีอาหารเนี่ย

ก็คือต้องเป็นอันตรายต่อร่างกายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คืออยากให้เจอเร็วแล้วก็วันนี้ก็ได้เจอแล้ว
แล้วก็ดีใจมากไปกว่านั้นอีกที่แบบได้ยินว่าทั้งสิบสามชีวิตแบบปลอดภัยดีอะไรอย่างเงี้ยครับ

เชื่อว่าในทั้งประเทศติดตามข่าวนี้มาตลอดแบบช่วงเก้าสิบ เก้าวันสิบวันเนี่ยนะครับ
แล้วก็แบบคือคือผมผมว่าแบบเป็นข่าวที่ทุกคนรอว่าเออเมื่อไหร่จะเจออะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ผมเชื่อว่าคือคงไม่ใช่แค่คนที่อยู่ตรงถ้ำหลวงที่สมหวัง
แต่ผมว่าเป็นแบบคนไทยทั้งประเทศที่แบบสมหวังไปพร้อมๆกันครับ

เห็นด้วยกับคุณบอยนะคะก็โอ้โหไลน์ Official หน้าจอของเราคุณชมพู่เชอรี่นะคะ
หลายท่านก็ส่งมานะคะเพราะว่าหลายคนติดตามข่าวเนี่ยคุณป้าคุณน้าคุณอาจนกลายเป็นแบบเหมือนครอบครัวเดียวกัน
ลูกเป็นหลานที่เรารอกลับบ้านนั่นเอง นะคะ